คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้นะคะคนบันเทิงติดโควิดค่ะ
รายล่าสุดไปโอริโอค่ะ
แฟนคลับส่งกำลังใจให้น้องหน่อยแล้วกันนะคะ
คือเมื่อช่วงเช้ามืดของวันนี้ค่ะ
ทางต้นสังกัดก็ได้แจ้งนะคะว่าปลายน้องปายนี่แหละ

แล้วก็จะเข้ารักษาตัวในวันพรุ่งนี้ที่โรงพยาบาลค่ะ
โดยจะมีการแจ้งความคืบหน้าให้ทราบเป็นระยะเลย
ต่อมาก็มีการแจ้งข่าวเพิ่มเติมนะว่าน้องปายเนี่ย
ตัวเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลในวันนี้เลยนะคะ

แฟนคลับก็เข้ามาแสดงความเป็นห่วงนะ
แล้วก็ขอให้น้องเนี่ยรักษาตัวให้หายโดยเร็วเลย
ในขณะที่น้องนุ๊กธนดลคู่จิ้นของเขา
ก็โพสต์ข้อความปลอดภัยนะทุกคน
แล้วก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากเลยนะ
ไม่อยากให้น้องนุ๊กเป็นกังวลหรือว่าเครียดจนเกินไปค่ะ
แล้วก็ขอให้ตัวเองน้องนุ๊กปลอดภัย
แล้วก็รักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีด้วยแล้วกันค่ะ
ขณะที่นี่คุณก้องห้วยไร่ค่ะ
ซึ่งก็เป็นคลัสเตอร์พูดด้วยว่าเป็นคลัสเตอร์ได้นะ
ใช่คือเขาก่อนหน้านี้เขาไปเตะฟุตบอลด้วยกัน

คนนี้ติดคนนี้ไม่ติดเออนะคะ
ก็ส่งกำลังใจให้ผ่านเฟซบุ๊กด้วยนะคะกล้องห้วยไร่ก็ส่งกำลังใจไป
บอกว่าเออกำลังใจนะหมวยแล้วก็น้องทุกคนด้วยค่ะ
ก่อนจะโชว์ผลตรวจนะคะจากแอนติเจนเทสคิดค่ะ
ว่าตัวเองนั้นกล้องห้วยเองก็ปลอดภัยดีนะคะ
ไม่ได้มีเรื่องเป็นห่วงนะจ๊ะแล้วก็ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะ
เราให้ดูแล้วกันในเฟซบุ๊คของน้องนะคะเป็นภาพที่น้องเนี่ยโพสต์ล่าสุดเลยนะ
เข้ารับการรักษาตัวแล้วครับเดี๋ยวมาแจ้งไทม์ไลน์อีกที
โควิดเราเจอกันจนได้นะขอบคุณทุกความห่วงใยขอบคุณทุกกำลังใจครับ
กำลังใจดีคือยารักษาที่ดีที่สุด
แฮชแท็กโควิดนี้เราต้องรอดเออนะคะแล้วน้องก็ยังแบบขอโทษผู้ที่ใกล้ชิดด้วยนะ
คือพยายามเซฟตัวเองเต็มที่แล้วแหละแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าวันนั้นเนี่ยคนมันค่อนข้างเยอะ
เพราะว่าไปงานเตะบอล ไปไปไม่ได้เล่นฟุตบอลนะคะ แค่เชียร์อยู่ข้างๆเวทีนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ลงมาหนึ่งชั่วโมงคนกดไลค์ไปเกือบแสนแล้ว
หลายคนเป็นห่วงน้องอะเนาะ